นี่ไทยรัฐหน้าหนึ่งวันนี้โดนวินัยตำรวจครับ

นักเตะของเราเข้าไปกี่คนเนี่ยคุณมดดำ
นี่คือไปที่ สิบเก้า คนรับราชการตำรวจหมดแล้วโอ้ยมาจับดิฉันเถอะมาเลย
ท่านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตรเนี่ยนะฮะ
สั่งวิทพื้นสิบทีข้อหาอะไรคุณรู้ไหมฮะ
ผิดวินัยโดยผบตรเนี่ยนะครับเรียกสิบเก้านักเตะทีมชาติไทย
มาพบหลังรับราชการตำรวจโดยนำทีมโดยเมซี่เจเนี่ยนะฮะ

สิบตำรวจตีธีรทร พอได้ยศข้างหน้า
มาทันแปลกแล้วก็
สิบตำรวจตีนรึบดิน

แล้วในทีมนี้มีใครได้เป็นแฟนดาราบ้าง?

กวินบินได้อะเหรอ ลิกาก็แฟนเทย่าโรเจอร์ไง เจอใช่
แล้วก็วินบินด้าก็เป็นแฟนน้องมะนาว

มะนาวมาเชีย ดูยังไงดูยังไงเขาอาจจะแบบรู้จักกันเฉยๆก็ได้
ไม่จริงค่ะเพราะมีบาง อาการเป็นยังไง
อาการแบบอ้าวกรี๊ดอยู่คนเดียวอะ

ฉันกำลังนั่งอ่านข่าวดู
ผู้ชายเวลาใส่ใส่เครื่องแบบแล้วดูหล่อ
ดูเป็นดูเป็นตำรวจตำรวจนะคุณผู้ชมสิบเก้าคนนะคะ

เนื่องจากเขาได้ยศในตำรวจนะฮะ
สร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อน อยากรู้จังเลยว่า

แบบว่าเข็มขัดต่ำไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงบ้าง
เอาทำไมคุณแม่รู้ว่าเขาหล่อ ฉันอยากจะไป
ตรงไหนตรงไหนในนั้นหรือเขามายืนอยู่
หรือถ้าสมมุติฉันไปดอนเมืองเนี่ย

ฝ่าไฟแดงนี่ฝ่าไฟแดงเนี่ยโดนจับเลยจะได้ไป

นี่ตามตำรวจเยอะมากไม่ต้องห่วง
นี่อันโปรลิสนี่เห็นไหมนี่ตำรวจ

นี่ถ้าสมมุติไปที่ดอนเมือง

ถ้าสมมุติคุณขึ้นเครื่องลงเครื่องที่ดอนเมือง
ขอความกรุณาไปเจอตำรวจคนนี้

และที่สำคัญเขาชอบเข้าเวรดึก
ทำไมคุณแม่เป็นรูเขาเข้าเวร เวลา ไหน ฉัน มดดำ ละเอียด ไปนะละ

นี่ คือตำรวจ นี่อีก รูปหนึ่งอะ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกรูปรูป เอา รูปนั้นไปทำ
ไม่ทำจือปากไม่จือปากไม่จือปาก ไม่จือ นี่นี่สมมตินี่นี่นี่ ไม่ไม่
เอาแบบปกติเนาะนี่อะ
แบบนิ่ง บ้าตำรวจเลยจะผ่องขนาดนี้ท่านผู้

ผิวดีมาก แล้วเรียนจบอเมริกาปริญญาโทอะไรอย่างนี้นะ นี่เป็นผู้กองเนิร์ฟ ไม่แต่ตอนนี้ นี่จดนี่ยศอะไรผู้กอง ไม่คุณแม่
ตำรวจหลายคนตรงนี้เป็นเน็ตไอดอลนะคะ มีขายคอลลาจงคอลลาเจน ใน ไอ จี จริง เหรอ
ลงไอจีแล้วได้แบบ ไม่ว่าจะเป็นทหารอากาศที่หนูพอรู้จักบางคน
งจี้อย่าใช้เสียงสองคนส่งเข้ามา เอาใช้เสียงปก
เขามีเจ็ดแปดเสียงนะคุณผู้ชม แองจี้น่ารักมากแองจี้น่ารักสุดๆอุ้ยตายละ
ฟนคลับมันเยอะอะ แฟนคลับมันเยอะอย่าไปทำอะไรมันช่วงนี้ดวงมันดัง
วันดีคืนดีนี่คือตำรวจทหารทั้งหมด
ที่ที่เป็นที่หล่อ อันนี้ไปที่ไหนนี่เป็นรายการ อันนี้คนกลาง ไม่ไม่ไม่ฉันขอ
ไปรายการไหน มารายการหนูเนี่ยแหละดูสิตำรวจทหารแต่ละคน
คนนี้เป็นคุณหมอนะคุณหมอทหารเรือนะ เออ นี่อัดตามไอจีเขาแต่ละคนเลยอะนี่นี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
นี่มีอันนี้อันนี้กำลัง อันนี้ก็เป็น นี่ โอ้โหหน้าเหมือนพี่ตัวสรัญยูตอนนี้
ดูสินี่เอาง่ายคุณดู โมสอ่านว่าอะไร
นี่ชื่ออะไรเนี่ยดู M O S K A อะไรเนี่ยว้าย แอลไปนะ นี่นี่
ทหารเออนี่ทหารอากาศ ถูก ทหารอากาศเหรอ อ๋อนี่นี่พรางทหารอากาศ